หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีค่ะคุณผู้ชม
ใครที่รอแม่น้ำหนึ่งใครที่รอเจ๊ฟองเบียร์รอแล้วจะไม่รอเกอร์นะคะ
เพราะวันนี้เธอทั้งสองคนมาแน่นอนเลยนะคะ

ประหนึ่งว่ามาแบตเทิลกัน มาปะทะกันเลยค่ะคุณผู้ชม มาปะทะกันเลยเหรอ
แล้วคืออะไรอะทำไมให้เลขคือแบบตัวเดียวกันเลยอะ
บังเอิญมากเลยนะ นัดกันมาไม่ได้นัดกัน บังเอิญมากเลยอะ ไม่ได้นัดไม่ได้นัดกันนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะใจเย็นๆค่ะ
มาดูเรื่องนี้ก่อนนะคะต้องบอกว่าใจถึงก็ไปถึงจริงนะคะ
จะไปช่วยพี่น้องผู้ประสบภัยที่อายุทยานะคะปรากฏว่ารถไปตกไหลทาง
คือจมไปเนี่ยสักประมาณเกือบสองเมตรได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วพอรถขึ้นมาได้
ไปต่อไม่รอแล้วจ้ะไปช่วยพี่น้องประชาชนค่ะ
ระวังรถเอียงนะ ลึกมากคือหลุดจากรถกระบะไปด้านด้านด้านขวามือของรถกระบะค่ะ สักประมาณสองเมตร
ไหมนี่เรือค่ะตั้งใจดีมาก

ต่างสีเสื้อต่างอาชีพแต่หัวใจเดียวกันคือ
มีความเป็นจิตอาสาตั้งใจจะไปช่วยพี่น้องประสบภัย
น้ำท่วมที่บางไสอายุทยานะคะแต่สุดท้ายมาประสบเหตุแบบนี้ค่ะ
คือตอนที่ช่วยกันเอารถขึ้นนะคะแล้วก็โทรแจ้งหน่วยงานเนี่ย
คือให้เอารถขึ้นเนี่ยเชื่อไหมคะว่าทุกคนไม่มีอาการเครียดเลยนะ
ยังหัวเราะยังยิ้มได้กำลังใจดีมาก
ชาวเน็ตไปให้กำลังใจกันเพียบเลยนะคะ
อยากให้ดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมตอนที่มาลากรถคันนี้ขึ้นค่ะ

แล้วพวกพี่หล่อมากอะ ใจพี่หล่อทุกคนเลยนะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่รวมตัวกันจะไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
ไม่พักค่ะไปต่อเลยนะคะ
คือใจไปอยู่ที่ชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้ว

ไปต่อแล้วนี่นั่งเรือต่อกันแบบนี้นะคะ
ถึงบอกนะคะว่าใจถึงก็ไปถึงนะคะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะสำหรับจิตใจที่ดีแบบนี้นะคะ

มาทำหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยนะคะ
ในพื้นที่ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมแบบนี้

ในภาวะที่ชาวอีสานนะครับ
กำลังทุกข์ทนอยู่กับน้ำท่วมนะฮะ
มีข่าวดีมาบอกครับเพราะว่ามีผู้ใหญ่จะไปเยี่ยมท่าน
ที่ขอนแก่นเนี่ยนะครับพลเอกประวิทย์นะฮะ

ส่วนที่อุบลราชธานีนะครับ
คือพลเอกประยุทธ์นะครับจะไปในวันถัดไป

เดิน สายเหมือนทัว ร์คอนเสิร์ตเลยอะ แล้วคุณรายงานต่อไปเลยไป วันไหนนะเออ
ลุงป้อมไปวันนี้ ลุงตู่ ลุงป้อมไปวันนี้

อ่าคงไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาแบ่งกันไปรับ
เอามาดูพลเอกประวิทธิ์
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ไปติดตามระบบป้องกันภัยแรงด้วย
ที่อำเภอภูเวียงและอำเภอชุมแพร
รวมถึงติดตามการบริหารจัดการน้ำ

จุดที่บริเวณท่วมก็สูงน้ำสูงเหมือนกัน

นะฮะเอาขอนแก่นเนี่ยจะอยู่ทั้งวันนะ
มีภารกิจเยี่ยมแล้วก็มอบถุงยางชีพ
ส่วนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุจันทร์โอชา
ท่านจะไปอุบลไปพรุ่งนี้สิบห้าตุลาคม
มีหลายภารกิจครับทั้งการเยี่ยมครูนักเรียนโรงเรียนศรีแสงธรรม
การติดตามโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังที่อำเภอโขงเจียม
รวมไปถึงดูโครงการโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังน้ำที่เขื่อนสิรินธร
จากนั้นนะครับจะไปติดตามการบริหารจัดการน้ำที่อำเภอวารินชำราบ
อันนี้ท่วมทุกปีวาลินเนี่ยเพราะมันเป็นทางจะน้ำจะไปลงโขงอะนะ
แล้วก็จะไปเยี่ยมไปมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทธกภัยด้วย
แล้วสอสอพักพลังประชารัฐเขาจะจัดทัพกันยังไงล่ะ

นายวิรัตรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
เปิดเผยบอกว่าการลงพื้นที่ไป ที่จังหวัดขอนแก่นของพลเอกประวิตรนั้น
ผมจะนำสอสอไปร่วมรับเอง
ส่วนการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีที่อุบลรัชธานี
จะเป็นหน้าที่ของนายไผ่ลิกสสกำแพงเพชร

ดูแลจะดูแลให้ที่นี่
คาดว่าจะมีสอสอบางส่วนนะครับที่ไปขอนแก่น
แล้วอาจจะไปรอต้อนรับท่านนายกต่อที่อุบลราชธานีนะครับ
ส่วนเรื่องการวัดพลังวัดกำลังอะไรนะครับ
คุณไผ่ลิกบอกว่าเอ้ยไม่มีแล้วมันจบไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วม
ให้พี่น้องประชาชนที่ยังเดือดร้อนอยู่เท่านั้นครับ
ครับแต่เวลาสองท่านนี้ไปลุงป้อมลุงตู่ไป
คนก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของภารกิจของท่าน

ลุงป้อมไปสี่สิบนะลุงตู่ไปแปดคนนะ
มองในมิติการเมือง เออเป็นแบบนั้นไปนะฮะ
ยังอยู่ที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดชายนาฏครับ
รอบนี้พระมหาสมปองไม่ได้ battle นะ
ไปเจอกับพี่โจอี้กาน่าตลกคนดัง
แล้วเวลาเจอกันเนี่ยนอกจากถุงยางชีพไปเข้ากล่องไป
มีการปะทะปะทะมุกตลกกันอีกด้วย
สร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ประสบอุทกภัยครับ

สีเหลือง yellow มะม่วง mango เตา
อังโล่เอาถามอะไรอย่างนี้
เป็นมุกตลกแห่ต้องเป็นแบบนี้
พระมหาสมปองรอบนี้ไม่มีพระมหาภัยวันพศดูโอนะฮะ
ลงพื้นที่จังหวัดชายนาฏไปเจอกับพี่โจอี้กาน่า

ลงพื้นที่ตำบลหาดอาสาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท

นัดกันไปคือไปสร้างรอยยิ้มด้วยนะฮะ
ให้กับผู้คนที่ประสบอุทธกภัยแล้วก็เอาข้าวสารอาหารกล่อง

ออกมาไม่ได้เพราะระดับน้ำเนี่ยยังไม่ธรรมดาจริงๆครับ
พี่โจอี้กาน่าแกเป็นชาวแอฟริกานะ

จึงอยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนเนี่ย
ร่วมกันสู้กับสถานการณ์น้ำท่วมต่อไป
พี่โจอี้แกก็นั่งลงนั่งเรือเอาเนี่ยเอาข้าวกล่องไปมอบให้
เช่นเดียวกับพระมหาสมปองก็ให้ศีลให้พร
คนที่ประสบอุทธกภัยพร้อมๆกัน

ธาปจายโนจัตตารโอ
ธัมมา วัฏฐันติ
อายุวันโนสุขัง พลัง พลังดังๆจะได้พลังเยอะ ๆม้าเร็วยังแพ้ลาเพราะ ตกใจหมดเลยตกใจ ลาไปก่อน ลาไปก่อน

พระลังตกใจแทบแย่นี่จะเป็นเพื่อนกัน
ตะโกนอีกอย่างหนึ่งแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้เฮ้แล้วนะ เออ

และคนที่คอยรับมุกให้พระมหาสมปอง
เอาหน้ากากออกทำไมผมคุ้นพี่จัง

โจ้ห้าหลาสรายุทธ์ชัยคำดี
เอ้าเหรอลง พื้นที่เหมือนกัน อ่า ครับ
ก็มาคอยต่อมุกให้กับพระมหาสมปอง
สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ประสบอุทธกภัยคือ
คนที่เจอน้ำท่วมเนี่ยเครียดอยู่แล้ว
มีทั้งพระมีทั้งนักฟุตบอลทีมชาติ
มีทั้งพี่ตลกคนดังมาร่วมให้กำลังใจ
ผู้ประสบอุทกภัยน่ารักมากๆนะครับ
รักเราเห็นนี้เราก็ยังยิ้มได้เลยนะ
นะแต่มุกนี่แอะห้ามากเลยนะ ตกใจ